รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้า
ต้องลองแล้วคุณจะเชื่อ

ครับผม หกสิบ นาทีนี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับหกสิบ

ท่านผู้ชมมีสิทธิ์ที่จะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อเลยก็ได้
ถูกต้องนะครับประเดิมเทปแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ปีนี้เป็นปีฮานุมานเป็นปีลิง

ปีนี้จะเป็นลิงไฟเขาบอกคนเราเนี่ยนะฮะในปีนี้เนี่ยนะครับ
จะโกรธง่ายแต่จะหายเร็วเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
แต่ว่าเรื่องราววันนี้ไม่ใช่อย่ารบหลู่นะฮะ
เป็นเรื่องราวของสาราธรรมสังเวชนะครับ
ที่วัดพระบาทน้ำผู้ซึ่งเป็นศาลานะครับ
ที่นำศพคนจริงเนี่ยไปจัดแสดงและให้ความรู้
เกี่ยวกับเรื่องราวของโรคเอส
เรื่องราวจะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันเลยฮะ

เรามากันที่วัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรีอีกครั้งนะครับ
สถานที่ที่เป็นความหวังของผู้ป่วยติดเชื้อในวาระสุดท้าย

เพื่อจะเรียนรู้และตระหนักถึงความร้ายแรง
โดยอาจารย์ใหญ่ที่ไร้ชีวิต
ศาลาธรรมสังเวชครับ
โดยนำร่างของผู้ตายมาแสดงไว้
โดยที่ท่านเหล่านั้น ยินดีที่จะมอบร่างของท่าน
เพื่อการศึกษา และเพื่อเป็นอุทาหรณ์

นั่นคือความปลงในสังขารที่ไม่เที่ยง
และกรรมในวาระที่เป็นของแต่ละบุคคล
ถึงแม้ว่าในยามที่ท่านมีชีวิต
หลายสิ่งหลายอย่างท่านไม่ได้เลือกที่จะเป็นผู้ติดเชื้อ
แต่ในยามที่ท่านกำลังจะจากโลกนี้ไป

ทั้งความรู้ ทั้งเตือนสติให้ผู้คนได้ตระหนักและเชื่อ
ในความร้ายแรงของผู้ที่ติดเชื้อ
ด้วยร่างที่ไร้วิญญาณของท่าน
ผู้ป่วยของเราใน ระยะแรกนะครับ
เมื่อเข้ามาในวัดเนี่ยก็จะเสียชีวิต

อันนี้เมื่อเสียชีวิตแล้วเนี่ย

เสร็จแล้วก็มีความคิดของคนที่จะทดแทนพระคุณแผ่นดินนะว่าง่าย
คนเราเกิดมามนุษย์เกิดมาเนี่ยนะฮะ

แต่ทำอย่างไรจึงจะให้ตายแบบธรรมชาติ
เป็นไปตามเงื่อนไขแห่งเวลา
แต่ทำไมเขาเหล่านั้นจะต้องมาเสียชีวิตก่อนเวลา
อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงที่สามารถที่จะบอกว่า
สรีระของเขาเนี่ยทำไมต้องเป็นอย่างนี้แล้วเหลือแค่นี้นะครับ
การที่จะไป ดำเนินกิจกรรมตรงนี้นะ
ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าตัว
และโดยเฉพาะยิ่งเราก็ไม่เคยขอใคร
เห็นแล้วก็ปงอะค่ะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติ
สงสารเห็นใจเขา
ก็รู้สึกสงสารอยู่
เราอยากให้ทุกคนมามาเห็นความจริงที่ตรงนี้
เรามาเห็นด้วยตาของเราเราจะรู้สึกสงสารนะคะที่มาที่นี่
สุดท้าย สิ่งที่เราได้จากการมาศาลาธรรมสังเวชในครั้งนี้
เราได้แง่คิดในหลายแง่หลายมุม
แต่มุมหนึ่งที่เป็นความจริงเสมอ
คือศาสนาพุทธ คือศาสนาที่มีเหตุผล
เหตุก่อให้เกิดผลของการกระทำ
หากเรายึดมั่นในศีลห้า มีสติ รอบคอบ
สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับ
พี่ ดูแล้วก็ปลงเนาะ ครับ
ก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าสมัยนี้อยู่ร่วมกันได้
เพียงแต่ว่าดูแลตัวเองให้ดีขึ้นเท่านั้นเองนะครับ

รวมถึงคนรอบข้างของคุณนะฮะแน่นอนนะครับ

เพราะโรคนี้มันเหมือนเบาหวานขึ้นไปทุกวันแล้ว
แค่คุณทานยาคุณก็ควบคุมแล้วมันก็อยู่ได้ของมันเอง

แล้วเนี่ยจะมีอาการอาฆาตเหมือนกับคุณไปสร้างกรรมเพิ่มขึ้นอะ แต่ช่วงหน้าขอบอกว่าเด็ดจริงๆอืมถูก
เด็ดยังไงกัน เรื่องของเขาเนี่ย รับรองว่าสนุกสุด อืม
ช่วงหน้าเรามีโอกาสต้อนรับ makeup artist เบอร์ต้นของประเทศไทยฮะ โอเค
จะเป็นใครพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ